คุณผู้ชมไปที่ปฐุมธานีกันหน่อยค่ะเป็นคู่ซี้ต่างวัยนะคะ
ห้าสิบเอ็ดปีคนนึงหกสิบเจ็ดปีคนนึง
เขาเป็นแก๊งโก๊งเหล้ากันชอบนั่งดื่มกัน
ปรากฏว่าวันเกิดเหตุค่ะทะเลาะกันเงินมันหายไปไหนอะ
คุยกันเรื่องนี้ว่าเงินหายไปไหนนี่เอาเงินไปซื้อเหล้าหมดใช่ไหม
แต่กินด้วยกันนะสุดท้ายเลยมีปากเสียงทะเลาะกัน
โดนฟันไปคนนึงหูเกือบขาดนะคะอืมเหตุการณ์เกิดช่วงเย็นที่ผ่านมานี้เองนะคะ
ที่เพิงพักริมถนนรังสิตปฐุมธานีซอยยี่สิบตำบลประชาธิปัตย์
คนที่บาดเจ็บคือนายสุดเขตหมื่นสุนทรอายุห้าสิบเอ็ดปี
ตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยนะคะสภาพเขาเนี่ยคุณผู้ชมขออนุญาตย้อมสี
แล้วกันนะเพราะไอ้ที่เห็นนั่นน่ะสีแดงฉานเลยค่ะ
เลือดเนี่ยโอ้โห ทั่วร่างกายเลือดโชคเลยกกหูซ้ายเลือดออกเยอะมาก
ที่หูซ้ายเนี่ยถูกของมีคมฟันจนหูเกือบขาดนะคะอาสาสมัครกู้ชีพนครรังสิตก็ต้องรีบปฐ
พยาบาลเบื้องต้นแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลปฐุมธานีก่อน
นายวิกรมทันสุดวัยยี่สิบเจ็ดปีคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังแบบนี้
วันเกิดเหตุเนี่ยนะคะสองคนก็นั่งอยู่ที่โต๊ะนี่แหละ
สักพักหนึ่งมีปากเสียงกันเรื่องว่าเงินหายเงินหายไปไหน
นายสุดเขตเนี่ยคนเจ็บนะคะเขาก็บ่นขึ้นมาบอกว่า
เงินหายอะเอาเงินไปซื้อเหล้ากินหมดใช่ไหม

นายบุญธรรมผู้ก่อเหตุเหมือนอารมณ์ขึ้นเลยอะ
เบาะทันทีแล้วคว้ามีดไล่ฟันกันเลย
ไว้ไหนนะ ผู้ก่อเหตุก็เลยตีดบอกอะไร ซื้อลงซื้อเหล้า ตังหาตังหายละหรือตังหมดก็ไม่รู้ไงครับ แล้วก็อยู่ดีๆก็มี ครับ ครับ ครับ
เรื่องชกต่อยกัน เริ่มตั้งแต่ตรงนู้นนะครับ เหตุการณ์เริ่มตั้งแต่ตรงนู้น แล้วก็หยิบมีด ผู้ผู้บาดเจ็บหยิบมีดมา ครับอืม ครับ ครับ หยิบมีดอ๋อ ครับ
ก็เดินไปข้างหน้าครับ ครับ เดินไปข้างหน้าแล้วก็
ลุงทำบอกเอาผู้ผู้ก่อเหตุก็เลยบอกเอาไงเอาไง

เพราะว่าสองคนนี้คนก่อเหตุและคนบาดเจ็บเนี่ย

คืออยู่ด้วยกันนะคะกินดื่มก็ด้วยกัน

นายวิกรมที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยไม่ได้เป็นญาติไม่ได้เป็นอะไร

เพราะว่ารู้จักกับสองคนนี้แล้วก็เลยเห็นเหตุการณ์
คือนายบุญธรรมคนก่อเหตุอันนี้ไปแล้ว
ส่วนนายสุดเขตก็พากกหูที่รุ่งริ่งเกือบขาด
มานั่งอยู่ตรงเพลิงพักเลือดก็ไหลโชคไปเรื่อยนะคะ
ร้อยตำรวจเอกนัทวัฒน์องค์อาจร้อยเวรสอบสวนสพประตูน้ำจุลาลงกร
ตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็บันทึกทุกอย่างเก็บไว้เป็นหลักฐานหมดแล้ว
เดี๋ยวรอผู้บาดเจ็บอาการดีขึ้นก่อนก็จะเรียกไปให้ปากคำเพิ่มเติม
หาสาเหตุที่แท้จริงที่ทะเลาะกันจนถึงขั้นเอามีดมาฟันกัน
ตอนนี้คือ ผู้บาดเจ็บเขาบอกว่ายังให้การงงอยู่วกไปวนมา

ก็เลยไม่รู้ว่าตอนที่ก่อเหตุกับตอนที่ทะเลาะกันก็คงจะเมาด้วยแหละ